จะพาไปดูการทำเมนูจากดอกไม้ เออ เออ
มีเมนูอะไรบ้างติดตามในช่วงจู ด้ง เล่า ไม่ยั้งจู ด้ง เล่าไม่ยั้ง
เรียกได้ว่าเก็บดอกไม้มาหมดทั้งสวนแล้วคุณผู้ชมดูหลากหลายมาก
แม้กระทั่งดอกเข็มที่เราเคยกินกันตอนเด็กก็มีเหมือนกัน
บอกใครเลยเดี๋ยววันนี้ครับพี่ฝนจะทำเมนูอะไรบ้างนะฮะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมียำดอกไม้แล้วก็จะมีแกงส้ม

เมนูแรกครับเมนูอะไรฮะ เป็นยำวุ้นเส้น

ดูรสชาติก่อนว่ารสชาติแบบไหนถึงจะสามารถทำยำได้

เริ่มต้นจากทำน้ำยำก่อน
นี่ฮะเริ่มที่จะมีสีสันแล้วนะครับ
หลังจากที่ใส่ดอกไม้ไปนะฮะ
เป็นมิติใหม่ของการกินยำเลยฮะ
เพิ่งรู้ว่าเวลาดอกไม้เขาเอามาใส่กับยำแบบนี้

มันมีความแบบเผ็ดนำแล้วก็ฝาดตาม
คุณผู้ชมฮะอร่อยมากจริง
แล้วก็อีกเมนูฮะที่อยากจะลองเลยคือ

อ่าน้ำแกงพร้อมแล้วทำตั้งแต่เมื่อวาน

พวงชมพูเนี่ยเขาก็จะคล้ายกับพวกดอกแคร์ค่ะ
มันจะให้ความหอมแล้วก็รสชาติก็คือจะไม่ขม
ส่วนดอกขจรนี่คือให้รสหวานหน่อย

แล้วก็เพิ่มสีสันให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นครับ
ขึ้นครับ

นี่แกงส้มดอกพวงชมพูฮะ
โหมันได้ texture ของดอกไม้อะ
ยิ่งเคี้ยว ยิ่งยุ่ย ยิ่งหวานฮะโอ้โห

เป็นอะไรที่แปลกมากเลยทีเดียวกับดอกไม้

แต่ว่าของขาวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปของหวานบ้างดีกว่า

ดอกหางนกยูง ดอกดาวกระจายป่า แล้วก็กุหลาบค่ะ ฮะ

เขี่ยออกแต่จริงๆสามารถกินได้นะครับ

คอแห้งกันแล้ว อันนี้คือน้ำอะไรฮะ
เขาเรียกว่าคอมบูชะชาดอกไม้

เป็นกุหลาบค่ะกุหลาบนะครับกลีบกุหลาบ
ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าดอกไม้สวยๆแบบนี้สามารถกินได้

ปลอดสารพิษปลอดภัยแน่นอนครับคุณผู้ชม
ได้มาเห็นการทำเมนูต่างด้วยดอกไม้โอ้โหอร่อยมาก
วันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
นี่นะครับหลากหลายเมนูเลยนะครับกับดอกไม้
แต่ว่าไม่ใช่ทุกดอกไม้ที่สามารถกินได้นะครับต้องมีการศึกษา
แต่ว่าถ้าเราแบบเอาสังเกตง่ายๆคือดอกไหนที่ไม่มียางน่าจะกินได้มีความน่าจะนะ